ไงก็เลยบอกว่าผิดคน คนนี้คนนี้คือถูกพาดพิงหรือว่า ใช่ถูกพาดพิง
ก็หมายว่าคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเนี่ยเขาเขามีมูลคนนี้ไง
ก็เลยต้องทำตามขั้นตอนให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะ
ยังไม่มีความผิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะมีมูลก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
ในตามหลักการเนี่ยรวมทั้งมติครมเนี่ยถ้าสอบสวนวินัยร้ายแรงเนี่ย
ให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้ ถ้าเกิดสอบสวนแล้วถูกขึ้นมา
เขาสามารถล้างข้อโทษได้ก็กลับมารับราชการได้
แต่เพียงแต่ว่าก่อนตั้งเนี่ยเราก็ดูแล้วมันมีมูลเข้าใจไหม

ก็ย้ายของปลัดคลังเนี่ยมานั่งเลขาสภาพัฒน์จนเกิดกรณีที่ว่า ปลัดคลังยื่นใบลาออกตรงนี้ค่ะมันจะเป็นรอยร้าว ในการทำงาน จริงๆ มันมันไม่ได้ ตั้งใจ
มันเป็นไปตามกลไกของของการปรับเปลี่ยนผู้บริหารอยู่แล้วนะครับ

เราเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันแล้วคงไม่ถึงอยู่ออกมาหรอก

พินิจ

อันนี้ผมไม่ทราบแบบอันนี้ไม่ทราบนะ

ผมเลขามาอยู่ที่พมไม่เกี่ยวกัน

เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจสังคมเนี่ยมันไปด้วยกันอยู่แล้ว

โหมสมชรับผิดชอบไปเพราะฉะนั้น สามเสา
มันสำคัญนะเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องของของรัฐบาลไป แต่การที่ดึงคนนอกมาอยู่กระทรวงนี้โดยที่ไม่มีฐานข้าราชการเดิมสนับสนุนเลยนี่จะมีผลต่อเรื่องการทำ
ผมก็ได้พูดคุยผู้บริหารเมื่อวานแล้วว่าในช่วงนี้ก็อาจจะจำเป็นนะ
เพราะว่าเพื่อความมั่นใจของประชาชนว่า คือคนในเนี่ยเราเราก็มั่นใจว่า
คนไหนที่ไม่โดนลงโทษเนี่ยคนไหนที่บริสุทธิ์เนี่ยก็สามารถทำงานได้
แต่ช่วงนี้อาจจะ อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะแต่ว่าเราจะดูแลคนในให้ดี
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตก็จะผลักดันคนในขึ้นให้ได้เร็วที่สุด
นะครับ ยืนยันว่าท่านปรเมธีจะทำงานโดยที่ไม่ถูกโดดเดี่ยว ไม่มีโดดเดี่ยว

จะก้าวหน้าขึ้นเร็วมากนะเพราะท่านถ้าท่าน
ทำเต็มที่ ท่านคะในการในส่วนของการสอบสวนของกระทรวงพมก็ดำเนินการไป ในเรื่องนี้เรามีการส่งข้อมูลให้ในส่วนของปปทที่มาร่วม
คือจริงแล้วเราตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่กุมภาเนี่ยนะ
เราทำงานร่วมกันอยู่แล้วผมบอกเราทำงานร่วมกันส่งข้อมูล
พูดคุยตลอดเพียงแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานเราจึงทำงานควบคู่กันไป
แต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วเริ่มเริ่มชัดเจนแล้วก็อยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชน
น้องประชาชนได้ได้เข้าใจว่ากระบวนการสอบสวนเนี่ยนะ
เอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นขั้นตอนถึงขั้นตอนไหนจะต้องย้าย
ท่านอาจจะต้องให้ออกจากราชการขั้นตอนไหนจะลงโทษ มันชัดเจนแล้ว
ตามระยะเวลาที่กำหนดรวมทั้งครม.มีมติด้วยนะ
ก็อยากจะฝากว่า ยุคใหม่ของพมเนี่ย
หนึ่งพฤษภาคมเนี่ยท่านจะเห็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลง
ว่าจะเป็นเรื่องของความโปร่งใสในการทำงานที่เราจะจ่ายเงินผ่านระบบ
ให้ทุกคนทำงานด้วยความโปร่งใสต้องมีจิตใจสาธารณะ
ตรงนี้เราพยายามปรับปรุงองค์กรพัฒนาองค์กรเราให้ดีขึ้นนะ
ก็ฝากสื่อมวลชนด้วย ช่วยเขาเรียกอะไรให้กำลังใจกับคนพมด้วย
ถือพมได้โดยเร็วที่สุดนะผมยืนยันผมจะเป็นตัวอย่างที่ดี
แก่ข้าราชการพมแล้วให้ผู้บริหารทุกคนดูอย่างให้ดีนะ การไม่ดันคนในขึ้นมาเป็นปลัดนี่จะทำให้ส่งผลต่อขวัญกำลังใจของข้าราช
เพราะว่าตำแหน่งที่ได้รับอยู่ก็ถือว่าทุกคนก็มีหน้าที่การงานอยู่แล้วนะ
ทุกอย่างมันก็อยู่ที่ความเหมาะสมแต่ละเวลานะ
กระทรวงนี้กระทรวงใหม่ด้วยนะก็อาจจะยังอยู่ระหว่างปรับตัว
เหมือนกระทรวงใหม่ที่ตั้งขึ้นมา สิบห้า สิบหก ปีเนี่ยมันเหมือนกันทุกกระทรวง
นะครับ หลังจากสามคนที่ออกราชการ

มันเป็นขั้นตอนของระบบการสอบสวน
เดี๋ยวพอพี่แถลงทุกวันให้อธิบดีแถลงขั้นตอนเป็นยังไงขั้นตอนเป็นยังไง
เพราะว่าถ้าพูดไม่ดีสื่อมวลชนลงข่าวดีบ้าง
ว่า ผบยุคใหม่ใสสะอาดนะ ทำงานด้วยจิตใจฐานะนะดูแลประชาชน
แล้วสื่อมีปัญหาก็มาบอกมีมีข้อแนะนำอะไรบอกมาเลย
อาจจะเร็วจริงนะแต่มันก็จะดูขาดขาดความเป็นธรรม
แต่ผิดคนคาดเดาผิดไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วแล้วเจ้าตัว คุณ ผิดไปแล้วผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว ผมไม่ผมไม่ได้คุยกับเขานะแต่เขาคงเข้าใจเพราะว่าเขาไม่มีจริงเนี่ย ก็คนไหนที่ไม่มีก็อยู่เฉยๆก็ถือว่าไม่แก้ตัวก็ถือว่าผมว่านะ ค่ะขอบคุณค่ะ